คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เนี่ยมีคลิปคลิปหนึ่งไปโพสต์ในโลกโซเชียล

ว่ามีเรือของนักท่องเที่ยว
เขาไปเห็นว่ามีเรือประมงเนี่ยเหมือนกับดึงอวนลากขึ้นมาขึ้นเรือมา
แล้วก็มีฉลามวานติดอยู่ตัวใหญ่มาก
แล้วก็เหมือนฉลามมาท้องแก่ด้วย
แล้วคนที่อยู่ในเรือที่เป็นเรือท่องเที่ยวก็พยายามตะโกน
บอกเรือประมงว่าปล่อยไปปล่อยไปแต่คนบนเรือประมงเนี่ยเขาก็ปล่อยนะ

วิจารณ์ก็เลยตามมาว่าเอ๊ะทำไมฉลามวานติดอวนขึ้นมาแบบนี้ได้ยังไง
แล้วปล่อยไปเป็นตายร้ายดียังไง

ถ้าไม่มีคนมาเห็นแล้วทักจะปล่อยไหม
เนี่ยค่ะเราก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้ให้ต่อนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายสามโมงสิบแปดพฤษภาคมนะคะ
กลุ่มที่เป็นนักดำน้ำเขาก็นั่งเรือกันไป
เส้นทางเกาะพีพีจังหวัดกระบี่กลับมาที่ภูเก็ต
พอไปถึงช่วงกลางทะเลระหว่างเกาะราชากับเกาะเฮค่ะ
ก็เจอภาพอย่างที่เห็นเป็นเรือประมงลำหนึ่ง
มีฉลามวานขนาดใหญ่เลยอยู่บนเรือ
เขาก็ตะโกนว่าให้ปล่อยนะปล่อยฉลามวานไป
สุดท้ายคนงานบนเรือก็ปล่อย
แล้วก็เขาก็บอกว่าตัวใหญ่มากน่าจะท้องแก่ด้วย
เนี่ยค่ะ เราตรวจสอบเรื่องนี้จากทางอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะ

ก็บอกว่าสั่งการไปที่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่แล้วค่ะ
ให้นำเรือตระเวนตามหาฉลามวานท้องแก่ตัวนี้
เพราะเชื่อว่าน่าจะยังมีชีวิตอยู่
เพราะว่าหลังจากมีคลิปโพสต์ลงไปเนี่ยนะคะ
ก็ไม่มีใครพบซากวานซากฉลามวาน

ไม่มีซากฉลามวานลอยขึ้นมา
คาดกันว่าน่าจะยังไม่ตาย
แล้วก็ไปตรวจสอบเรือประมงที่ก่อเหตุที่อยู่ในคลิป
เป็นเรืออวนลากชื่อแสงสมุทรสาม
เบื้องต้นเนี่ยถือว่ามีความผิดนะคะ
เป็นความผิดตามพระราชกำหนดการประมงปี สองพันห้าร้อย
ฐานนำสัตว์น้ำที่เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์น้ำหายากและใกล้สูญพันธุ์
ที่ห้ามจับนำขึ้นเรือประมงค่ะ
โทษเนี่ยเป็นโทษปรับตั้งแต่ สามแสน ถึง สามล้านบาทนะคะ
แล้วก็มีความผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อย
มาตรา สิบหก ฐานล่าหรือพยายามล่าสัตว์ป่าคุ้มครอง
ซึ่งทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ก็จะต้องรวบรวมข้อมูลหลักฐานแล้วก็ต้องเป็นเจ้าทุกข์
เองนะคะในการฟ้องดำเนินคดีกับเรือประมงลำนี้
ก็ต้องส่งพนักงานสอบสวนสพฉลองดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ล่าสุดเนี่ยทางประมงจังหวัดภูเก็ตนายโกวิทเก้าเอียน
ก็บอกว่าฉลามวานที่อยู่ในคลิปที่เราเห็นเนี่ยยังไม่ตายค่ะ
อืม เพราะว่ายังไม่มีประชาชนนักท่องเที่ยวชาวประมง
เจอซากฉลามวานลอยขึ้นมาเลย พลเรือเอกพิเชษตานเศรษฐ์เสนาธิการทหารเรือ ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ไปนะคะที่ศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรือประมง
เขตสามที่ภูเก็ตก็ไปรับฟังข้อมูลเรื่องนี้แหละค่ะท่านก็บอกว่าตอนนี้
แจ้งดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วกับเรือประมงลำนี้นะคะ
คนคุมเรือประมงลำนี้ก็คือนายสมสมัยมีจอมก็ควบคุมตัวไปที่สภ.ฉลองแล้วค่ะ
แล้วก็กักเรือเอาไว้แล้วด้วยแล้วก็สัตว์น้ำที่อยู่บนเรือก็กักเอาไว้เพื่อตรวจสอบนะคะ
ฟังเสียงท่านเสนาธิการทหารเรือค่ะ หลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ย
ศูนย์ปีโป้ได้ได้จัดชุดสหชีพมาที่ท่าเรือนี้แล้วก็มาตรวจเรือ
หลังจากนั้นได้มีการตรวจเรือตรวจดูว่าสัตว์น้ำในเรือมีอะไรบ้าง
นะครับแล้วก็มีการแจ้งคดี โดยศูนย์ปีโป้แจ้งคดีกับตำรวจ
ขณะนี้คดีอยู่ที่สภภูเก็ตก็ทราบว่าจะโอนไปที่สพฉลอง
เนื่องจากว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ส่วนในเรือก็จะมี
การกักเรือขณะนี้สัตว์น้ำที่จับมาก็มีการกักไว้ก่อนตาม
ตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายครับ ทีนี้นะคะตัวไต้กงเรือลำนี้ค่ะ
นายสมสมัยมีจอมเขาก็เป็นใต้กงเรือแสงสมุทรสาม
อยู่ในคลิปภาพอะนะคะครับเขาก็บอกว่าตอนที่กู้อวนขึ้นมาบนเรือเนี่ย
เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอวนมันหนักมาก
แต่เขาก็ไม่เห็นไงไม่รู้ว่ามันมีอะไรก็ต้องค่อยดึงดึง
ดึงขึ้นมาพอดึงมาปุ๊บพอเทปลาออกจากอวนเท่านั้นแหละ
เห็นว่ามีฉลามวานติดมาด้วย ใต้กงเรือเขายืนยันว่าเขาพยายามจะดันลงทะเล
แต่มันยากมากเพราะฉลามวานตัวนี้ใหญ่มากนะคะ
น้ำหนักประมาณแปดร้อยกิโลกรัมอะค่ะ โอ้โห
เขาบอกว่าเขายืนยันว่าพยายามที่จะดันจะผลักจะดันมันลงทะเลไปอยู่แล้ว
เขาเลยต้องใช้วิธีเอาเครนนะคะยกอย่างที่เห็นในคลิป อ่า
ยืนยันว่าตั้งใจจะใช้เครนยกแล้วก็ปล่อยลงน้ำ ไม่ได้จะยกขึ้นเรือ
แต่จังหวะนั้นเนี่ยมีเรือนักท่องเที่ยวมาเจอพอดีแล้วก็ตะโกนบอกให้ปล่อยให้ปล่อยให้ปล่อย
เขาก็ยืนยันว่ากำลังจะปล่อยจริงคือที่ใช้เครนยกเพราะใช้แรงคนบนเรือไม่ไหว
อืมมันหนักมากเขายืนยันแบบนี้ค่ะสุดท้ายก็ปล่อยลงน้ำได้สำเร็จ
ก็เห็นในภาพว่าฉลามวาฬก็ลงน้ำไปแล้วก็ว่ายน้ำออกไป ทางใต้กงเรือยืนยันว่าฉลามวาฬตัวนี้ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะคะ
ใต้กงเรือเขาก็ให้ข้อมูลว่าในฐานะที่เป็นใต้กงเรือมานานนะ
ปลามานานฉลามวานตัวนี้ไม่น่าจะท้องแต่มันตัวใหญ่มาก
หนักแปดร้อยกิโลกรัม ก็เป็นหนึ่งในห้าของสัตว์ทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ ค่ะ
ถ้าฉลามนี่ยังไม่มีการยืนยันว่าจะมีฉลามชนิดอื่นใหญ่กว่าฉลามวานนะ
แต่ว่ามันไม่ได้ทำร้ายคนกินพวกแพลงต้งแพลงต้อนอะไรพวกนี้
แต่เบื้องต้นถึงแม้ว่าจะพยายามดันลงไปในทะเลก็มีความผิดอยู่ดีอย่างที่บอก